ซึ่งมีตำแหน่งและเป็นแก่นำพักการเมือง

และผลักดันนโยบายสู่สาธารณะ
ทำให้สังคมคลางแคลงใจต่อการใช้อำนาจหน้าที่
อาจเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง
ทั้งรัฐธรรมนูลและกฎหมายลูกล้วนกำหนดข้อห้าม
หรือการใช้ตำแหน่งหน้าที่ให้คุณให้โทษต่อผู้สมัคร
หรือพักการเมืองอันมีผลต่อการเลือกตั้ง
ซึ่งในช่วงที่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
คณะรัฐมนตรีต้องไม่ใช้ทรัพยากรของรัฐ
หรือบุคลากรของรัฐเพื่อกระทำการใด
อันอาจมีผลต่อการเลือกตั้ง
รวมถึงห้ามรัฐมนตรีใช้สถานะหรือตำแหน่งกระทำการใด

อันเป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่
ของเจ้าหน้าที่ของรัฐตามที่กำหนดในมาตรฐานทางจริยธรรม
หรือห้ามมิให้ข้าราชการการเมืองใช้สถานะหรือตำแหน่งหน้าที่
เรียรายหรือชักชวนให้มีการบริจาคให้พักการเมือง
หรือผู้สมัครรับเลือกตั้งที่เป็นสส.
ซึ่งถ้ามีการฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง สิบ ปี
หรือปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทถึง สองแสน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้น

และเจ้าหน้าที่ของรัฐกฎหมายระบุว่า
ห้ามมีให้เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ

หรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครหรือพักการเมือง
ซึ่งข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐถ้าได้กระทำดังว่า
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี
และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
และให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้น